ช่วงนี้มาเอาใจคอเพลงลูกทุ่งกันหน่อยนะคะโดยเฉพาะนักร้องลูกทุ่งสาวดอกย่าตายอรไทยค่ะ
ตอนนี้แฟนคลับเขาเยอะแยะแน่น มากเลยพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่านิลันดรหนาแน่นมาก
และเพลงเพลงนี้นะคะซิงเกิลนี้เนี่ยมีการ featuring กับนักร้องต่างชาติ อย่างสปปลาว
คุณโจโจ้มิราเคิลนั่นเองนะคะเป็นศิลปินชื่อดังเลยนะคะ
ถึงที่มาที่ไปในการทำงานร่วมกันครั้งนี้ค่ะ
ไทยค่ะ สบายดีโจโจ้มิราเคิลเป็นศิลปินจากฝั่งลาวสปปลาว
สุดโตแล้วถ้าได้ห่วงมันก็ได้ตายกันอย่างที่ตื่นเต้นอยู่แล้ว

เพิ่นก็มีผลงานหลายแล้วเพิ่นก็ดังหลายอยู่ลาวเนาะ
ชื่อเพลงนิรันดรนะคะก็จริงๆก็พูดถึงเรื่องราวของความรัก นะคะก็พอ
พอมันเป็นเพลงคู่แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นความรักทั้งคู่ที่มาเจอกัน
แต่ว่าทั้งคู่นี่เคยผ่านเรื่องราวของความรักมากันแล้ว
ที่พอมาเจอกันแล้ว เราก็ไม่อยากให้บางอย่างที่เรารู้สึกผิดหวัง
เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีก พ้อกันเทื่อนี้เป็นนิรันดร ให้มันเป็นนิรันดร์ สองเฮาสิฮักกัน
เป็นการร่วมงานกันระหว่างไทยกับสปปลาวนะคะน่ารักเนาะเข้ากันมากเลยนะคะ
แล้วก็นี่ค่ะคุณงานก็เลยเข้าเพราะว่าสนิทสนมกันมากขนาดนี้
แฟนคลับเนี่ยก็เชียร์ว่าสองคนนี้เป็นคู่จิ้นกันหรือเปล่าเป็นคู่ จริงนอก จอดีไหม อ้าวลุ้นอีกจิ้นอีก
งานนี้นะคะพี่ตายอรไทยจะว่ายังไงแล้วก็สาวแบบพี่ตายเนี่ยจะใช่ผู้หญิงในสเปคของหนุ่มโจโจ้หรือเปล่า
ไปฟังจากปากของทั้งคู่กันเลย
ถ้ามันจะทำให้ทุกคนก็รู้สึกรู้สึกยิ้มรู้สึกมีความ

ก็ก็ดีใจค่ะก็ดีใจไม่รู้จะอธิบายคำไหน แต่นอกจอก็คือแค่เพื่อนเพื่อนร่วมงานกันเนาะ พี่ต่ายใช่สาวในสเปคไหมคะ ใช่ค่ะ Boa.

วาดเอื้อมเลยเวลาเป็นครั้งทำอิทธิลิปซิงค์เข้าไปที่แบบ
กับชาวเรามีเชียร์ไหมคะให้จีบหรืออะไรอย่างงี้
มีคนถามมีคนถามเหมือนกันมีคนถามเขาก็บอกว่า
สิไปจีบไอ้ตายได้จังไดเนี่ยหนาข่อยก็อายแล้ว
ฮอดมือตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพอกันเธอดี
เป็นนิรันดร

ฟังแบบสดอย่างนี้นะยังจิ้นเลยอะ

มากเลยนะคะ ฝากกันด้วยแล้วกันซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพี่ต่ายอรทัยกับคุณโจโจ้มิราเคิลนิรันดรค่ะ
ใช่แล้วจริงพี่ตายเนี่ยมีผลงาน featuring กับใครก็มันจะโดนจับจิ้นตลอดอย่างไผ่พงศธรก่อนหน้านี้
ตอนนี้ก็เป็นคุณโจโจ้ไม่รู้ว่าจะลุ้นขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวรอ ดูกันนะคะ ค่ะ